บางคนเห็นศพลูกเนี่ยร้องไห้ปริ่มขาดใจ
เช่นเดียวกันกับพ่อค้าขายลูกชิ้นในจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณผู้ชม
เขากำลังตั้งร้านเตรียมขายของขายลูกชิ้นอยู่
แล้วจู่ลูกสาววัยห้าขวบหายตัวไปหาไม่เจอ
ตอนแรกคิดว่าลักพาตัวแต่ท้ายที่สุดกลายเป็นศพอยู่ที่บ่อทิ้งน้ำ
บ่อน้ำทิ้งบริเวณหลังห้องน้ำ
ไปดูนาทีที่พ่อเห็นศพลูกหน่อยค่ะว่ามันบีบหัวใจขนาดไหน

คนที่ดึงร่างขึ้นมาคือพ่อของเขานะ
ใช่ แล้วคือเขามุดลงไปแล้วก็ดึงลูกสาววัยห้าขวบนี่ค่ะ
ลูกสาววัยห้าขวบน้องนิวเยีย
เป็นลูกสาวของเขาเองนอนเสียชีวิตอยู่ในท่อน้ำทิ้งนะคะ
บริเวณด้านหลังห้องน้ำชายภายในปั๊มน้ำมันปตทคอโคถนนสุรินทร์บุรีรัมย์ค่ะ
ซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันที่คุณพ่อเนี่ยตอนแรกมีการตั้งร้าน
เพื่อที่จะขายลูกชิ้นนี่แหละคุณผู้ชมเอ้ยคือหัวอกคนเป็นพ่อแม่เนอะ
สูญเสียลูกไปแบบกระทันหันไม่คาดคิดว่ากำลังทำมาหากินอยู่ดี
ลูกสาวหายตัวไปสุดท้ายกลายเป็นศพแบบนี้นะคะ
นี่คือคุณพ่อของเขานะคะทราบชื่อคือนายทุวานนท์ค่ะ
วัยยี่สิบห้าปีนะคะเป็นคุณพ่อของเด็ก
แล้วคุณพ่อก็เป็นคนที่เดินเปิดดูฝาบ่อพักน้ำทิ้งบริเวณหลังปั๊มน้ำมันด้วยตนเอง
เปิดดูทั้งหมดห้าฝาปรากฏว่าหนึ่งในห้าฝา
แล้วก็ส่องดูก็เจอศพลูกสาวนอนตายอยู่ในนั้นนะคะ
พอดึงขึ้นมาโอ้โหท่ามกลางหัวอกคนเป็นญาติ
แล้วก็หลายคนที่รอให้กำลังใจแล้วก็ลุ้นการตามหา
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือคุณพ่อกังวลใจกลัวว่าลูกสาวจะโดนลักพาตัว
แล้วเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยได้ประสานเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ

แล้วก็มีการเปิดดูแล้วรอบนึงด้วยแต่เหมือนไม่เจอร่างน้องในตอนนั้น
ก่อนที่คุณพ่อเนี่ยจะมีการจุดทูปบอกไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณดังกล่าว
ให้เปิดทางให้เจอตัวลูกสาวหน่อย
แล้วก็เจอในที่สุดแต่เจอกลับมาแบบไม่เหมือนเดิมนะพี่ก๊อฟ

ใช่เจอกลับมาก็ลูกสาวสิ้นใจตายแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะย้อนไปดูก่อนเกิดเหตุหน่อย
คือคุณพ่อของเด็กเนี่ยนะคะได้เป็นคนแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสุรินทร์
บอกว่ากำลังขายลูกชิ้นอยู่แล้วจู่น้องนิวเยียลูกสาววัยห้าขวบ
แล้วก็ลูกคนเล็กคือลูกชายวัยขวบเศษเนี่ยนะคะ
เล่นอยู่ที่บริเวณสนามย่าด้านหลังห้องน้ำชาย
สักพักหนึ่งลูกชายวิ่งมาบอกคุณพ่อ
บอกว่าคุณพ่อพี่สาวหายตัวไป
คุณพ่อตัดสินใจตามหาหาอยู่ประมาณสักชั่วโมง
แล้วก็หลายชั่วโมงพอสมควรได้นะคะ
ไม่เจอตัวลูกสาวเลย
แล้วก็มีการเปิดดูวงจรปิดในปั๊มด้วย
ก็เห็นน้องดิวเยียเนี่ยนั่งเล่นอยู่ที่หลังห้องน้ำชาย
นั่งเล่นอยู่กับน้องชายวัยขวบเศษอยู่นะคะ
แล้วก็ภาพเนี่ยไม่มีปรากฏนะคะ
ว่ามีคนอุ้มตัวน้องไปหรือว่าลักพาตัวน้องหรือเปล่า
ทีนี้พอเห็นแบบนี้แล้วคุณพ่อก็เลยอะ

ก็เลยตัดสินใจย้อนกลับไปดูที่บริเวณด้านหลังห้องน้ำชายอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พาลูกชายคนเล็กไปด้วย
ซึ่งลูกชายคนเล็กเนี่ยค่ะไปชี้
แล้วก็เป็นคนชี้เป้าบอกคุณพ่อว่า
คุณพ่อลองเปิดดูฝาบ่อพักน้ำทิ้งหน่อยซิ
คุณพ่อก็เลยตัดสินใจลองเปิดดูอีกครั้ง
จนกระทั่งเจอร่างลูกสาวเสียชีวิตอยู่ในนั้น
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือหลักฐานใหม่

คุณผู้ชมดูภาพนี้เป็นกล้องวงจรปิดจากร้านกาแฟ
จุดที่น้องไปกระโดดอยู่บนฝาท่อพอดิบพอดี

แล้วจังหวะที่น้องกระโดดฝาท่อมันพังงาบ
และทำให้น้องตกลงไปโดยที่ไม่มีใครเห็น
เห็นไหมฮะน้องไปกระโดดไปกระโดดปุ๊บมันมีจังหวะหนึ่ง
ฝามันเปิดครับแล้วน้องบุ๊บลงไปเลยนะครับตกลงไปแล้วไม่มีคนเห็นฮะ
น้องไปอยู่ในบ่อพักบ่อเกลอะได้อย่างไร น้องตกไปได้อย่างไร
แล้วทำไมฝาปิดเหมือนเดิมมีคนทำให้ตกไปหรือไม่อย่างไร
อันนี้คือคำตอบซึ่งสอดคล้องกันกับที่ตำรวจที่สพเมืองสุรินสันนิษฐาน
ว่าน้องไปกระโดดเล่นเหยียฝาหรือเปล่าแล้วพัดตกลงไป
คุณผู้ชมลองนึกภาพไอ้ฝาบ่อเกลอะฝาบ่อน้ำทิ้งมันเป็นพลาสติก
มันแค่ครอบปิดไว้เฉยไม่ได้มีตัวยึดตัวล็อกอะไรมันสามารถเปิดและเคลื่อนได้
ถ้ามีการชนไปกระทืบหรือไปยกมันมันก็สามารถขยับขยื่นได้
แล้วน้ำในบ่อลึกสามเมตร สันนิษฐานว่าตอนที่น้องตกไปอะ นั่นน่ะสิ
น้ำมันวนอยู่ในบ่อแล้วมันดูดร่างน้องลงไป
น้องไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้และไม่มีคนเห็น
ทำให้ตอนแรกที่ไปค้นหาเนี่ยไม่เจอค่ะสุดท้ายไปเจอหลังจากพ่อจุดทูบ
แล้วพ่อก็ไปเปิดในบ่อที่ห้าทำให้เห็นร่างของน้องเนี่ยลอยขึ้นมา
แต่น้องเสียชีวิตแล้ว ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของฝาท่อโดยด่วน ค่ะ
แต่ว่าไปฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
เสื้อเหลืองก็ได้ไปกระโดด กระโดด กระโดดเล่น กระโดดเล่นตามฝาเนาะ อ่า ใช่ครับ สุดท้ายคุณพ่อได้เห็นคลิปนี้พ่อก็และครอบครัวก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าตำรวจเพิ่งเอาคลิปนี้ให้ดูนะครับเพราะเห็นว่าลูกนั้นไปกระโดด
ก่อนจะตกลงไปก็คาดว่าเบื้องต้นฝาท่อน่าจะปิดไม่สนิท
ตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และยังไม่มั่นใจว่าจะกลับไปขายของที่เดิมได้หรือไม่
เพราะมันจะเห็นภาพเดิมซ้ำแบบนี้คงต้องทำใจอีกสักระยะหนึ่ง
ล่าสุดมีการนิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณของลูกออกไปเป็นที่เรียบร้อย
บรรยากาศทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องนิวเยียร์ด้วยนะคะ